มาแล้วค่ะมารายงานเรื่องของสภาพอากาศ
วันนี้อยู่ในป่าค่ะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวป่ามาเดินป่า
เพราะว่าฝนลดลง
แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยเอ๊ะตรวจสอบทั่วไป

เป็นวันปลอดควันพิษจากไฟป่าเอาระมัดระวังกันนะคะ
ในขณะที่ตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
และกรุงเทพปริมณฑล ฝนลดลงภาคใต้โอ้โห คุณผู้ชม
วันนี้หนักหน่อยนะคะคือตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาภาพถ่ายดาวเทียม
ฝนมาแล้วค่ะมีเมฆก่อตัวในทะเลอ่าวไทย
แล้วเขาจะพัดขึ้นฝั่งนะคะณวันนี้จะทำให้ภาคใต้ทั้งหมดค่ะ
เกิดฝนได้และจะเป็นฝนที่ตกทั้งวันเลย
นอกจากนี้นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนรวมถึงสภาพอากาศในประเทศไทย
ยังคงมีสามลมค่ะและเขาแรงขึ้นทั้งสามลมเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นลมฝ่ายตะวันตกรวมถึงลมหนาวที่มาจากประเทศจีนค่ะ
และลมทะเลและตอนนี้สำคัญที่ลมทะเลที่ทะเลอ่าวไทย
นั่นคือหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
และตอนนี้เขาเคลื่อนตัวลักษณะการเคลื่อนตัว
ก็คือจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตกแบบนี้
แล้วมันจะเฉียงขึ้นบนนิดนึงเฉียงขึ้นไปแล้วไปไหนล่ะ

ฝนจะเยอะนะคะภาคใต้ตอนล่างระมัดระวัง
ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดจากฝนตกสะสมได้
เพราะว่าตกมานานแล้วนะในภาคใต้นะคะ
ส่วนตอนนี้เอาตรวจสอบฝนตามช่วงเวลา
โอ้โหภาคใต้เห็นไหมคะ
ฝนเริ่มในทะเลค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แล้วหลังจากนั้นบ่ายโอ้โหขึ้นฝั่งแล้ว
ยาวมาเลยค่ะตั้งแต่ประจวบคิริขัน
ใครจะไปเที่ยวหัวหินคิดหน่อยนะคะ
ประจวบคิริขันชุมพรนครศรีธรรมราช
ยาวลงมาเลยค่ะจนถึงนราธิวาสวันนี้
ฝนจะเยอะอยู่สักหน่อยนะคะระมัดระวัง

พอฝนเยอะแบบนี้คลื่นก็สูงตามไปด้วย
จุดไหนที่มีฝนนะคะก็คือจุดที่เป็นสีน้ำเงิน
รวมถึงนู่นสีม่วงนี่คือสูงมาก
เอาเฉพาะจุดที่มีฝนก่อนเอาณวันนี้ค่ะ
คลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
เรือเล็กคิดให้ดีนะคะหรือว่า
ตัดสินใจอย่าออกไปเลยค่ะทะเลช่วงนี้มันอันตรายจริง
คลื่นจะสูงไปจนถึงสุดสัปดาห์นู่นเลยค่ะ

เอาตอนบนของประเทศพอไม่มีฝนแล้ว

พัดย้อยเข้ามาเลยที่ภาคอีสาน
หนาวสิคะช่วงนี้รออะไร
นอกจากนี้ภาคเหนืออากาศก็เย็นด้วยเช่นกัน

สีเขียวทั้งภาคอีสานเลย

แต่ว่าภาคอื่นอุณหภูมิก็แตกต่างกันไป

ถ้าหนาวแล้วนี่ค่ะ

นี่คือที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ตลาดจอแจอำเภอพิมายนครราชศรีมาค่ะ
ตลาดจอแจอำเภอพิมายช่วงเช้าตรู่
ข้าวจี่อุ้ยไปยืนรอมันก็ได้ผิงไฟไปด้วยนะคะเห็นไหมเห็นไหม
ไปรอซื้อก็ได้ผิงไฟไปด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บเข้าปากเลย
อบอุ่นร่างกายเป็นอย่างดีและแต่ละคนจะเห็นว่า
แม่ค้าก็ใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอก็มาลูกค้าหมวกไหมพรมก็มี
นึกว่าไปเที่ยวรัสเซียแต่ว่าเนี่ยค่ะพอมาเห็นข้าวจี่
ไม่แน่อยู่รัสเซียไม่แน่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่ภาคอีสานนี่แหละค่ะ ครับอากาศ หนาวนี่ขาย ดีไหมครับค่ะขาย
พอเรื่องของข้าวจี่มาแล้วอะไรกินกับข้าวจี่ดี
ช่วงนี้ไข่มดแดงเริ่มโตแล้วที่พยาวค่ะชาวบ้านบอก
ไม่รอแล้วจ้าขนอุปกรณ์นั่งซาเล้งออกไปแย่ไข่มดแดงตามต้นไม้
เล็งก่อนไหนนะไหนรังพอเจอรังนกไม้แห่เลยค่ะ
กระทุ้งสองสามทีไข่มดแดงร่วงลงมาเต็มกระสอบเลย
กลับบ้านกลับบ้านไปยำตำหรือว่าทำซ่า
ซ่านี่เป็นอาหารทางภาคเหนือนะเขาบอกอร่อยล้ำลำแต่แต่เจ้า
ช่วงนี้เขาไปหาของป่าเนี่ยพอเห็นแบบนี้พอพอนึกถึงไข่มดแดงนึกถึงของป่า
ใครที่เข้าไปหาของป่าช่วงนี้อย่าไปเผาป่านะคะ
เพราะว่าจากการวิจัยไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้จากเดิม
ที่มันเป็นลักษณะของอากาศแห้งลมพัดใบไม้ก็จะไปสีกัน
กิ่งไม้ก็จะเป็นสีกันแล้วเกิดไฟป่าขึ้นมามันน้อยแล้ว
แต่มันเกิดจากน้ำมือมนุษย์นี่แหละค่ะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเผาแล้วก็ไปเอาของป่า
อย่าทำนะคะเนี่ยดิฉันโชคดีมากเลยที่มาเที่ยวป่าวันนี้แล้วไม่มีไฟป่านะคะ
แต่ว่าอากาศมันก็มันชื่นนี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
ไฟป่ามาแล้วโอ๊ยตายแล้วจะไม่มีอุปกรณ์ด้วยทำยังไงดีล่ะ
เอาช่วยกันเลยเอาช่วยช่วยช่วยโอ้ยขอบคุณอุ้ยน่ารักมากเลยเสือเฮ้
เห็นหมีแต่เช้าเลยขอบคุณนะ